นี่เป็นโครงการพัฒนาขนาดใหญ่ที่มุ่งพัฒนาพื้นที่สามจังหวัดทางภาคตะวันออก
เพื่อเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันของประเทศนะครับ
อย่างไรก็ตามด้านนี้อีกด้านหนึ่งนะครับ
ก็มีความกังวลมาจากประชาชนในพื้นที่
ถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับวิถีชีวิตในชุมชน
ไปจอบประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
เนื้อปูที่กำลังถูกแกะเพื่อแปรรูปเป็นห้อยจ้อส่งขาย
คือสิ่งที่สมหวังและกลุ่มผู้หญิงในชุมชนบ้านโรงโป๊ะ
อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
ทำต่อยอดจากประมงพื้นบ้านในอ่าวบางละมุงของสามี
บอกว่าอ่าวบางละมุงเคยเต็มไปด้วยสัตว์น้ำหลากชนิด
แต่หลังการเกิดขึ้นของท่าเรือแหลมชะบังระยะที่สอง
กุ้งเคยที่หาได้ตามชายน้ำก็หายไป

ทำให้ยิ่งกังวลหากท่าเรือแหลมชะบังระยะที่สามเกิดขึ้น
ซี กังวลอะไร ก็ไม่มีที่ทำกิน
และไม่ใช่ที่บ้านที่เดียวนะทั้งอ่าวอะ
ลำบากกันนะพวกเรือประมงชายฝั่งอะแย่
ลำบากกันแน่ไม่รู้จะไปทำอะไรกินกันนะ
เพราะเราเกิดมาอาชีพนี้
เหมือนเราเคยมีนาทำแล้วเราไม่มีนาทำอะ
นี่คือกลุ่มประมงเรือเล็กพื้นบ้านนาเกลือในอำเภอบางละมุง
ชาวประมงบอกว่ากำลังจะนำปะการังเทียมไปวางในทะเลเพื่อเป็นที่อยู่ของลูกกุ้งลูกปลา
เพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้อ่าวนาเกลือ
ประมงพื้นบ้านกลุ่มนี้ร่วมเป็นเครือข่ายชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนนาเกลือ
ซึ่งผู้หญิงในชุมชนเป็นผู้ริเริ่ม
โดยจะนำนักท่องเที่ยวชมทัศนียภาพและสัมผัสวิถีประมง
เครือข่ายนี้ยังฟื้นฟูตลาดเก่าที่เคยเป็นศูนย์กลางค้าขายของชุมชนนาเกลือขึ้นมา
เพื่อขายของดีท้องถิ่นและแสดงกิจกรรมทางวัฒนธรรม
โดยมองว่าจะช่วยเพิ่มรายได้ให้คนไม่ต้องย้ายไปทำกินที่อื่น
และรักษาอัตลักษณ์ของชุมชนเอาไว้
พวกเขาจึงกังวลต่อผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากท่าเรือแหลมชะบังเฟส
ต่อเครือข่ายท่องเที่ยวทั้งระบบ
ตั้งแต่ต้นน้ำอย่างประมงเรือเล็ก
ไปจนถึงสินค้าจากอาหารทะเลที่เป็นของดีชุมชน
โดยย้ำว่าต้องการการพัฒนาที่ประโยชน์ตกถึงคนในท้องถิ่นอย่างแท้จริง
ถามว่าภาคที่ไม่ได้รับประโยชน์อย่างแท้จริง
คุณจะแก้ปัญหายังไงคุณจะแก้ปัญหายังไง
คุณขยายท่าเรือเนี่ยขยายเพื่ออะไร
ทำไมแบบที่ชาวบ้านนำเสนอไป
ชาวบ้านที่พอจะรู้เรื่องนำเสนอไปว่าให้ออกไปทะเล
คุณบอกว่าต้นทุนมันสูงขึ้น
แล้วชาวบ้านที่สูญเสียอาชีพโดยถาวร
ชาวบ้านที่เสียสละพวกเนี้ยแล้วเขาอะ
เขาจะอยู่ยังไงต่อไป
แล้วเมื่อ แปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
โดยรองเลขาธิการคณะกรรมการนโยบาย
การพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกเผยว่า
ในกระบวนการจัดทำแผนพัฒนาต่อจากนี้

และในพรบระบุถึงเงินกองทุนที่ใช้
เพื่อเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ

เวลาคิดเนี่ยต้องคิดกรอบขึ้นมา

แล้วก็เอาไปคุยกับชาวบ้านนะคะ
แล้วเอาไปดูว่าเขาขัดเขาเห็นด้วยไหม
ตอนนี้ดิฉันทำงานที่นี่มาสิบเดือน
เดือนแรกที่ลงไปเนี่ยนะคะสามจังหวัด
ทุกคนเห็นด้วยกับโครงการทั้งหมด
ผู้ที่เข้าร่วมประชุมนะคะ ครั้งหนึ่ง สองร้อย กว่าท่าน

แต่ทุกท่านกังวลปัญหาเก่าๆ

แล้วก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นจากเรื่องเดิม
ซึ่งตรงนั้นเราก็รับทุกเรื่องมา
มาปรับการทำงานของเรา
ขณะที่นักวิชาการจากสถาบันวิจัย
เพื่อการพัฒนาประเทศไทย
มองเสียงสะท้อนที่เกิดขึ้นนี้ว่า
คนในท้องถิ่นต้องการกระบวนการมีส่วนร่วม
เพื่อให้การพัฒนายั่งยืน
คำว่าการพัฒนาที่ยั่งยืนมันหมายถึงอะไร
หมายความว่าเศรษฐกิจสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อม

ซึ่งในทางวิชาการมันก็เป็นที่ยอมรับกันว่าในระยะสั้น
บางทีมันอาจจะต้องมีการแลกบางอย่าง
เพื่อให้ได้อะไรบางอย่าง ยกตัวอย่างเช่น
เราอาจจะต้องยอมแลกให้การเติบโตทางเศรษฐกิจลดน้อยลง
เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม
สมดุลระหว่างความเจริญทางเศรษฐกิจกับวิถีชุมชน
ถูกตั้งคำถามเสมอเมื่อริเริ่มโครงการพัฒนาขนาดใหญ่
เช่นเดียวกับที่คนในบางละมุงหวังว่า
ความต้องการรักษาวิถีประมงพื้นบ้านและอัตลักษณ์ชุมชน
จะยังเป็นเสียงที่มีความหมายภายใต้การเดินหน้า อี อี ซี
ที่ตั้งเป้าจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง

ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน